คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปสะดอกเคราะห์ตามภาษาแบบฉบับชาวล้านนาชาวเหนือนะฮะ
กับพิธีนี้พิธีเวียนสตวง
เห็นไหมเห็นไหมพิธีกรรมแบบนี้เนี่ยไม่ได้หาดูกันง่ายนะ

คุณผู้ชมครับพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมโบราณ

ว่าพิธีเวียนสตวงคือส่วนใหญ่นะ
เราจะเห็นกันที่ทางภาคเหนือนะครับเขาจะทำพิธีเวียนสตัวกันในงาน
ที่จะต้องมีการสะดอกเคราะห์ อะพิธีเวียนสตัวนะครับ ค่ะ
เป็นความเชื่อของทางศาสนาพรามแล้วก็พุทธนะฮะใช้ในการสะดอกเคราะห์
นั่นแหละฮะส่วน สะดอกเคราะห์นะครับเขาเป็นการส่งทุกโศกผ่านสตวง
ซึ่งพระนะครับจะเป็นคนสวดส่งเคราะห์ในระหว่างเวียนสตวงให้ ค่ะ
ส่วนมากจะทำพิธีนี้ก่อนจะเริ่มพิธีสืบชะตาหลวงนั่นเองครับ
เขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นพิธีกรรมแล้วก็เป็นความเชื่อโบราณที่หาชมได้ยากนั่นเอง
ดูดจวบมาเลย คนแล้วจะมาดูดเลยเหรอคะ
แล้วขออนุญาตเจ้าของคลิปเขาด้วยก็คือคุณวิศนุเต็มใจกุล
เขาก็เต็มใจเอามาให้กับทีมงานตลอดข่าวของเรา
บอกเลยนะแต่ละภาพแต่ละคลิปอันนี้เราขอเจ้าของเขาหมดแล้ว
แล้วก็ขอบคุณมากด้วยนะคะที่เอามาแบบว่าให้เป็นความรู้

เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นเนาะถูกต้องพิธีกรรมต่าง
มันแตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่น